ตำรวจเขาก็สามารถไปจับกลุ่มแรงงานสัญชาติพม่าได้ครับ
หลังจากที่ไปเมาเหล้าแล้วก็ไปทำร้ายคุณยายวัยเจ็ดสิบสองปี
พาไปข่มขืนแล้วก็นำศพไปทิ้งไว้ในสวนปาม
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแน่นอนนะฮะ
มีทั้งญาติมีทั้งคนที่เป็นชาวบ้านนะ
ไปรอจะรุมประชาธรรมอืม
ตำรวจบอกไม่ไหวแล้วเอาออกไปตายแน่

เปลี่ยนแผนครับกลับมาทำแผนที่โรงพักแทนนะครับ
นี่ฮะก็เป็นเหตุการณ์ขณะที่ตำรวจโรงพักปากน้ำหลังสวนนะฮะ
คุมตัวในซูหรือว่านายตะวันอายุสามสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นแรงงานชาวมอนสัญชาติพม่า
เป็นบรรยายงานต่างด้าวที่ไปทำงานในสวนปาม
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนบางน้ำจืดอำเภอหลังสวนที่ชุมพร
ไปก่อเหตุฆ่าข่มขืนนางสมวันที่มาอายุเจ็ดสิบสองปี
นะฮะแล้วก็นำศพไปทิ้งไว้ในสวนปาม
เหตุเกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โดยใช้ที่โรงพักเป็นสถานที่จำลองสถานการณ์จริง
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีการนำตัวไปทำแผนที่จุดเกิดเหตุ
แต่ว่ามีญาติญาติแล้วก็ชาวบ้านนับร้อยคนไปรอที่จะรุมประชาธรรม
ทุกขั้นตอนของการทำแผนนะฮะมีทางด้านของนายคูยะชามอนซึ่งเป็นล่ามให้
ซึ่งก็ผู้ต้องหาเองก็สารภาพบอกว่า
ระหว่างที่เดินผ่านมาที่บริเวณหน้าบ้านของนางสมวันเนี่ย
ผู้ตายเนี่ยเรียกในซูไปคุยกันที่บ้าน
ระหว่างที่คุยกันก็มีการหยอกล้อกันตามภาษาคนรู้จัก
แต่ว่าในซูนอยู่ในอาการที่เมาสุราแล้วก็เกิดมีอารมณ์ทางเพศ
ก็เลยพยายามลวนลามผู้ตายจะข่มขืน
แต่ว่าผู้ตายคือยายสมวันเนี่ยขัดขืนนายซูก็เลยชกเข้าไปที่หน้า
นายสมวันก็ล้มลงไปนะฮะจากนั้นก็ลากร่างไปในสวนปามถอดเสื้อถอดผ้า
แต่ยังไม่ทันข่มขืนเนื่องจากว่าจุดนี้ใกล้กันกับบ้านเช่าของของคุณยายสมวัน
แล้วก็ใกล้กันกับถนนที่เป็นถนนสาธารณะก็จะมีคนที่เขาผ่านไปผ่านมา
ทางด้านของนายซูก็เลยลากร่างของนางสมวันเข้าไปในสวนปาม
ลึกเข้าไปอีกเพื่อให้รับตาคนแล้วก็ถอดเสื้อผ้าถอดกางเกงออก
จากนั้นก็ลงมือข่มขืนแล้วก็ชกใบหน้าของนางสมวัน
หลายครั้งจนสลบแน่นิ่งไปชกไปข่มขืนไปเนี่ยแหละคุณผู้ชมนะฮะ
แล้วเสร็จปุ๊บก็หลบหนีไปไปนอนอยู่ในบ้านพัก หลังตื่นขึ้นมาส่างจากเมาแล้วพยายามจะหลบหนีนะฮะ
แต่ว่าจำทางออกจากหมู่บ้านไม่ได้ นะฮะก็เลยสุดท้ายถูกตำรวจตามไปจับกลุ่มได้คาบ้านคาหนังคาเขาเลยนะครับ
หลังจากทำแผนเสร็จณจุดที่จำลองเหตุการณ์ที่สอบโรงพักเนี่ยนะฮะ
ตำรวจก็คุมตัวในสู่เข้าห้องขังไปเพื่อไปฝากขังต่อสารหลังสวนต่อไป
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ